สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้ว
วันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวอยู่ที่ถ้ำน้ำเขาศิวะจังหวัดสะแก้ว
แต่บอกก่อนนะว่าการไปเที่ยวน้ำตกภูเขาถ้ำ
ช่วงนี้ก่อนไปเช็คสภาพอากาศก่อนด้วยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ฝนยังคงกระจายตัว
เน้นทางตอนบนของประเทศไทยค่ะ
ก็ร่องฝนเขายังอยู่ที่เดิมค่ะป้วนเปี้ยนอยู่ทางตอนบนของประเทศไทยตรงนี้
และถ้าเป็นภาคอื่นแม้ว่าฝนจะน้อยกว่า
แต่ก็มีได้นะมีฟ้าครึ้มนะคะจากลมมรสุมฝนประจำฤดูนั่นเอง
เช้าเช้ายังไม่ค่อยมีฝนเป็นที่ชัดเจน
แต่ฝนเริ่มก่อตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากนั้นช่วงเที่ยงฟ้าจะเริ่มครึ้มทั่วไทยเลย
ฝนมาจริงสี่โมงเย็นค่ะช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำนะคะ
เน้นพื้นที่ทางตอนบนของประเทศโดยเฉพาะภาคกลางตรงนี้
รอยต่อภาคกลางและภาคเหนือภาคใต้ก็มีฝนเช่นเดียวกันค่ะ
ช่วงนี้จุดไหนที่มีฝนตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วระมัดระวังภัยธรรมชาติด้วย
ส่วนเรื่องของคลื่นช่วงนี้ต่ำลงลดลงแต่ไม่น่าไว้วางใจนะคะ
ก็คือพื้นที่ทางฝั่งอันดามันจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
ส่วนอ่าวไทยจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าหนึ่งเมตรค่ะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิมีฝนมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วไง
อุณหภูมิก็เลยสบายๆโดยเฉพาะช่วงที่มีฝนแต่ รอฝน นิดนึงจะร้อนนิดนึง
ไม่เป็นไรรอฝนเดี๋ยวอากาศก็ดีขึ้นนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่ชนบุรีกันหน่อยน้ำเขียวอีกแล้วอะ
เขียวอีกแล้วแล้วเขาบอกว่ามีกลิ่นด้วยนะ
ปลาตายเพียบเลยคุณผู้ชมเพราะเกิดปรากฏการณ์แพลงต้อนบลูม
อีกแล้วไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่ของอ่าวไทยแล้วค่ะ
นี่คืออ่าวศรีราชาน้ำเขียวกลิ่นเหม็นปลาตาย
ปลามันขาดออกซิเจนไงคะผลกระทบมาจากสภาพอากาศที่แปรปรวนค่ะ
ไหนมาทางเวกลิ่นแล้วไปเหม็นกันต่อ
ขอโทษนะคะไม่ได้เหม็นแต่ชื่อเขาเหม็นนะชื่อขนม ขนมตดหมา เป็นขนมของบุรีรัมย์
แต่จริงๆแล้วเขากลิ่นหอมชวนรับประทานนะคะส่วนผสมมีน้ำตาลมีเนื้อมะพร้าวอ่อน
ลักษณะคล้ายๆขนมจากอะของฝากจากชลบุรีอะค่ะแต่ได้ชื่อว่าขนมตดหมาเพราะว่ามันมีกลิ่นนิดนึง
ของสมุนไพรที่ชื่อว่าเครือตดหมาเป็นส่วนผสมเท่านั้นเองไม่ได้กลิ่นเหม็นอะไรมากมายเลยค่ะ